ของนายอานุภาพทานทองหรือว่าสกบอยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ตำรวจก็นำตัว
สกบอยไปฝากขังศาลในคดีล่วงละเมิดทางเพศวัยรุ่นที่เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองนะคะ
ถึงศาลเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าสกบอยมีสีหน้าค่อนข้างเครียดเลยทีเดียวค่ะ
เราเราได้ทำจริงอย่างที่ ผู้เสียหายให้การไหมครับ วันนี้มาให้รายละเอียดกับทางตำรวจนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ยืนยืนยันไหมครับ ครับให้รายละเอียดกับทางตำรวจครับ

นายอานุภาพทานทองหรือสกบอย สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตสาทรสังกัดพรรคก้าวไกลค่ะ
วันนี้ก็ยังคงปฏิเสธเวลาที่ผู้สื่อข่าวสอบถามนะคะแต่ว่าตอบกลับด้วยรอยยิ้มแทนนะคะ
ขณะเดินขึ้นรถไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยค่ะช่วงเวลานี้นะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายอนุภาพกับญาติไปพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็ยืนยันให้การปฏิเสธหลังจากนั้นก็ถูกนำตัวส่งฝากขัง
เมื่อเดินทางถึงศาลค่ะนายอนุภาพเริ่มมีสีหน้าวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
มีตำรวจสนทุ่งมหาเมฆประกบติดตลอดเวลาตั้งแต่ลงจากรถจนถึงทางเข้าห้องฝากขัง
ส่วนความคืบหน้าในทางคดีเนี่ยนะคะพันตำรวจเอกกฤษดามานวงศกุล
ภูมิกับการตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆบอกว่า
กลุ่มผู้เสียหายร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพสรุปได้ว่า
มีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อคดีกระทำอนาจารย์หนึ่งราย เป็นวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปีค่ะ วัยรุ่นหญิงนะคะ อายุ สิบแปด ปี
ซึ่งให้การบอกว่าถูกล่วงละเมิดโดยการกอดและลูบคลำ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและนำผลตรวจร่างกาย
ประกอบในสำนวนเพื่อเตรียมสรุปส่งฟ้องต่ออัยการตามขั้นตอนค่ะ
และล่าสุดนะคะสารอนุญาตให้ประกันตัวในอนุภาพหลังจากยื่นหลักทรัพย์หนึ่งแสนบาท
โดยมีเงื่อนไขห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ครับ